กลับมาติดตามรถปลดทุกข์นะครับช่วงนี้ต้องตรวจสอบข่าวสารในโลกโซเชียลกันสักหน่อย
เมื่อเช้าเช้าข่าวชัดโซเชียล ก็ตามติดต่อเนื่อง
จนถึงตอนนี้รถปลดทุกข์ก็ยังคงเกาะติดนะคะ
คลิปนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ

แล้วก็จะเล่าความเสียหายความเดือดร้อนไปพร้อมกันนะครับ

เกิดอะไรขึ้นนี่คันที่วงกลมทั้งสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ
เดี๋ยวเราจะได้ดูกันอีกเป็นคลิปสั้นเท่านั้นเองนะครับ
ว่าช่วงที่เกิดเหตุการณ์มันเกิดอะไรนะฮะ
เดี๋ยวเราย้อนดูกันอีกครั้งนี่ดูให้ดีนะครับ
รถกระบะสีน้ำเงินเข้มคันนี้เหมือนจะเปลี่ยนเลน

ปรากฏว่าก็เข้าไปชนกับรถตุ๊ก
และรถตุ๊กที่เขาจะตรงเข้ามาตามเลนของเขานี่แหละครับ
ปรากฏว่าถ้าเห็นดีนะมองดีๆรถตุ๊กนะคว่ำเลย พลิกเลยนะฮะ ใช่
เหตุการณ์นี้และรถกระบะคันนั้นก็ตรงไปเลยนะครับ
ถ้าจะบอกเส้นทางเนี่ยเส้นทางที่จะตรงไปเนี่ย
จะไปสะพานพระปกเกล้านะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือมาจากที่แยกวัดตึก

มุ่งหน้าแยกบ้านแขกนะครับแล้วเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น

หลังจากนั้นนะครับก็รถสำล้อของคุณบุญโฮม
ผู้เสียหายที่ถูกรถกระบะขับชนแล้วหนี
ก็เป็นคลิปวิดีโอที่เกิดจากกล้องวงจรปิด
กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมนั้นนะครับ
คุณพี่บุญโฮมนนทภายุสี่สิบปีคนขับรถสำล้อ
เป็นผู้เสียหายที่ปรากฏในคลิปบอกว่า
ช่วงเที่ยงคืนของวันเสาร์ที่ เก้า เมษายน
ได้ขับรถสำล้อมุ่งหน้ากลับบ้านย่านสมเด็จเจ้าพระยาซอยห้า
โดยใช้ถนนจักรวรรดิจากสี่แยกวัดตึกมุ่งหน้าสี่แยกบ้านแขก
แล้วปรากฏว่าอยู่ถูกกระบะอิซูซูคาเมโอสีน้ำเงินไม่ทราบทะเบียน
พุ่งชนเข้าบริเวณเชิงสะพานพระปกเกล้า
ว่าคู่กรณีตัดสินใจเปลี่ยนเลนกระทันหัน
เพื่อมุ่งหน้าไปสู่ปากคลองตลาด

ตอนถูกชนเครื่องยนต์หลุดกระเด็นออกมา

แล้วก็ส่วนอื่นเสียหายรอบคันเลยนะฮะ
ซึ่งขณะนี้เองหลายวันผ่านมาเนี่ยนะครับ
ก็ยังไร้การรับผิดชอบจากคู่กรณี
เนื่องจากขับชนแล้วหนีหายไป
หลังเกิดเหตุอู่ซ่อมก็ตีราคา
ตีราคาสูงค่าซ่อมสูงพอสมควร
เนี่ยบอกว่าค่าซ่อมเฉียดแสนบาท

อยากให้คู่กรณีมารับผิดชอบหน่อย

ไม่สามารถที่จะใช้รถไปประกอบอาชีพได้

คนดูในคลิปนี้นะครับก็มีคำถามมากมาย

และรถคันนั้นไม่หันมาเหลียวแลดูแล

จนถึงตอนนี้คนรับผิดชอบยังไม่แสดงตัว

นำค่าเสียหายมาจ่ายเป็นเงินชดเชยเลย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะวันนี้เรามาพูดคุยกันเลยนะคะ

ผู้เสียหายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
อยู่กับพี่บุญโฮมนนทภาสวัสดีค่ะ

ครับผมแล้วฟกช้ำตามร่างกายเดินไม่ได้สองวัน

ตอนนี้เห็นรอยเย็บอยู่ใช่ไหมครับขออนุญาตก้ม ครับ
ยังเห็นรอยเย็บอยู่ขอโทษนะฮะตรงกลางศีรษะเลย

เลยมาแล้วแต่พี่ยังไม่ได้ไปหาหมอ

เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยคงตกใจน่าดูนะ

อยู่รถมาจากไหนแล้วอยู่ทำรถเราคว่ำแล้วอยู่หายไปไหน

คือเหตุการณ์วันนั้นผมทำงานเสร็จผมจะกลับบ้านนะครับครับ
ขี่ไปเรื่อยผมก็ไม่คิดว่าไม่มีอะไรหรอก

คือทำงานจบแล้วก็ส่งเพื่อนกลับบ้านแล้วก็ตัวเองจะกลับบ้าน

เราเห็นบ้างไหมคะว่ามีรถกระบะมาอยู่ข้างหรือขับแซงมา

ขี่มาเลนซ้ายปกติครับ
คือถ้าถ้ามีผู้โดยสารเรียกก็จะไปเรื่อยๆอย่างนี้ ก็อย่างนี้อย่างอย่างอย่างในภาพนี่ครับ อืมแล้วไงต่อฮะ
ดีๆก็ปึ้ง อยู่เขาก็แถมาเลย เออ เขามาจุดที่เราเห็นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดดูภาพ
กล้องวงจรปิดเนี่ยเหมือนกับว่ารถกระบะเนี่ยจะอยู่เลนตรงกลาง
จริงแล้วพี่ บุญโฮมบอกว่าเขามาจากเลนขวาครับ

โอ้โหแล้วก็ตีมาเพื่อจะเข้าซ้ายสุดแบบ

พี่บุญโฮมงงไหมฮะตอนนั้น

เพราะว่าไม่ใช่ถนนโล่งนะคะ

พี่บุญโฮมมองแล้วก็ดูคิดว่าเอ๊ะ
อยากที่จะได้ข้อมูลหรืออะไรจาก

ผมว่าแท็กซี่คันสีชมพูกับเขียวเหลือง
มันน่าจะจะมอง ทะเบียนชัดพอจะเห็น เหตุการณ์

เหตุการณ์ชนชนต่อหน้าเขาไงครับ ค่ะ
เพราะว่าอะไรตอนที่ชนแท็กซี่สีชมพูเป็นยังไงคะ?
คือเขาก็ฉีดตามตูดรถคันนั้นมาเรื่อย

ชนปุ๊บเขาหักออกแท็กซี่คันสีชมพูก็เบรกให้

ใช่ครับ อืมครับผม
แต่ปรากฏว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเรา

ฟกช้ำตามตัวแต่ว่ามีคนมาช่วยเหลือ

พูดถึงร่างกายเจ็บแล้วนะฮะ
เรื่องของความเสียหายกับรถตุ๊กที่เป็นรถอาชีพของเราเนี่ย

พี่บุญโฮมข่าวที่มันออกมาบอกว่ารถเนี่ยเสียหาย
แล้วก็ต้องจ่ายค่าซ่อมเฉียดแสนบ้าง
มีข่าวมาบอกว่าค่าซ่อมเป็นแสนบ้าง
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่บุญโฮมนั่งอยู่ตรงนี้แล้ว

เขาบอกว่าประมาณหกเจ็ดหมื่นได้ครับ

ครับเสียหายอะไรบ้างพี่เนี่ยดูสภาพเนี่ย
สภาพก็เครื่องยนต์โดนกระแทกจนหลุดออกมาจากสภาพครับ
แล้วก็เขาบอกว่าต้องผ่าดูก่อนว่ามันใช้ได้ไหม

คือตอนนี้เนี่ยรถเราเรียกว่าอะไรโครงรถเหรอคะ อยู่ที่อู่หรือว่ายังไง โครงรถ อยู่ที่บ้านครับ
คงรถอยู่ที่บ้าน แล้วเครื่องยนต์ล่ะคะ เครื่องฮะ ครับผม เครื่องยนต์
เครื่องยนต์อยู่ที่อู่ แยกกันอยู่ครับ คือแยกกัน อ๋อแล้วหลัง

ตรงเครื่องดูก่อน ไม่ ได้แปลว่าจะเอาเครื่องนี้มาใส่ในรถแล้วใช้งานได้เลยไม่ใช่ใช่ครับ

คือต้องดูก่อนว่ามันใช้งานได้ไหม
เพราะโดนกระแทกข้างในมันอาจจะเป็นอย่างอื่น

รถที่ต้องไปรับผู้โดยสารเป็นเงินที่จะมาเลี้ยงครอบครัวเนี่ย

ตั้งแต่วันที่เก้ามางานไม่ได้ทำเลย

ใช่ครับคือเงินไปหาหมอต้องยืมเพื่อน

ยาแล้วก็คุณแม่เหรอคะ?

ยังคิดไม่ออกเลยใช่ไหมว่าจะทำไงต่อ
ตอนนี้ก็ยังมึนๆอยู่ครับคิดไม่ ออกเลย อืม

ทางตำรวจเหตุเกิดวันแรกครับ
คือเขาไปลงบันทึกประจำวันไว้เฉย ครับ

วันหลังมาผมก็ไปเดินว่าจะไปแจ้งความ
พอแจ้งความปุ๊บเขาบอกว่าให้ไปตรวจสอบดูกล้องก่อน
เขาก็ทำหนังสือให้ไปยื่นกรตม.
แล้วก็ได้ภาพดังในคลิปมาเนี่ยครับสองภาพ
ตั้งแต่นั้นมาก็เงียบเลยครับ พอเ อามาเปิดถ้า อื ม

พี่บุญโฮงเขาอยากรู้ความคืบหน้าไหม?

อยากรู้เดี๋ยวคุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะครับ
เป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลจักรวรรดิครับ
พันธ์ตำรวจเอกพบทรจิตหมั่นนะครับ

ภูมิกับการสถานีตำรวจนครบาลจักรวรรดิครับ

สำหรับคดีรถชนของของคุณบุญโฮมนะครับ

เป็นรถสามล้อเครื่องเนี่ยนะครับ
ก็ได้ตรวจสอบกับทางรองสวัสดิ์สอบสวน

ทราบว่าวันนี้ได้นัดหมายกับคุณบุญโฮมเนี่ย

ผมเองก็ได้เรียกฝ่ายสืบสวนนะครับ
มาเพื่อที่จะตรวจสอบภาพวงจรปิด
ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุ

นะครับแต่ว่าช่วงเนี่ยครับมันมีข้อขัดข้องว่าช่วงเวลากลางคืนเนี่ยภาพจะไม่ค่อย
ชัด นะครับ รถที่ก่อเหตุที่ชนกับรถของคุณบุญโฮมเนี่ยนะครับน่าจะเป็นรถ ปิกอัพนะฮะลักษณะแวน นะครับลักษณะแวนสีเทาหรือสีดำ นะครับ ตรงนี้ ยังยังไม่ได้ชี้ชัดนะครับว่าเป็น ยี่ห้ออะไรค่ะ อืม ครับ อืม อันนี้เห็นชัดเห็นชัดฮะครับ
เพราะว่าขอความชัดเจนอีกสักครั้งอีกสักนิดหนึ่งครับ
แต่สิ่งสำคัญคืออยู่ที่เลขทะเบียนจะได้ตามรถกันถูก
กล้องวงจรปิดในเส้นทางที่เขาขับไป
ครับกล้องกล้องวงจรปิดในเส้นทางเนี่ยเนื่องจากว่าตรงนี้ครับต้องเรียน
ต้องเรียนทาง ผู้ดำเนินรายการให้ทราบนะครับว่า
ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยจะมีข้อข้องคือ การมองภาพ

แต่ทีนี้เราจะทำยังไงต่อดี คะผู้กำกับ แนวทางต่อฮะท่าน อ่าก็

ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางไทยรัฐทีวีนะครับ
ที่จะนำคลิปต่างขึ้นไปในโซเชียล
หรือให้ประชาชนโดยส่วนรวมได้เห็นนะครับ

ก็จะได้แจ้งเบาะแสมานะครับ
แจ้งมาทางที่สถานีตำรวจนครบานจักรวรรดินะครับ
หมายเลข ศูนย์ สอง สอง สอง ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ครับ

บุญโฮมบอกว่าคันหลังแท็กซี่คันหลัง
หรือคันหน้าที่เขาขับมาพร้อมกันน่าจะทราบ
เราก็ไม่เห็นทะเบียนสักคันเลยใช่ไหมครับท่านผู้กำกับครับ

มอบหมายให้ทางฝ่ายสืบสวนเนี่ยประสานกับทางแท็กซี่นะครับ
ตรวจสอบแท็กซี่จะได้มาถือว่าเป็นพยานนะครับ
จะสอบเข้ามาให้เป็นพยานดูว่าจะได้ดูว่าเขาทราบเหตุการณ์อะไรบ้างครับ
อันนี้หมายถึงแท็กซี่คันสีชมพู ที่อยู่ใกล้ใช่ไหมคะ ใช่ครับครับที่ที่อยู่ใกล้ฮะตามภาพนะครับที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุนะครับ ครับนะครับ
พี่บุญโฮมครับอยากจะถามอะไรท่านผู้กำกับไหมฮะ วันนี้ก็ได้พบเจอกันไหม เจอ

ช่วยติดตามหาผมว่าคงไม่ใช่เรื่องยากครับ
เพราะภาพมันชัดเจน ถ้าไล่กล้องย้อนหลังก็น่าจะเห็นนะครับ ครับ
รีบดำเนินการให้ให้เร็วที่สุดครับ ครับ ครับ

ทีนี้ในเรื่องของคดีจะมีความผิดอย่างไรบ้าง
เขาจะต้องชดใช้ชดเชยยังไงบ้างฮะ

ครับคดีนี้ก็เป็นคดีขับรถโดยประมาท

ไม่หยุดช่วยเหลือและแจ้งเหตุต่อเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่
ก็มีโทษตามราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับ
เป็นความผิดเนี่ยก็จำปรับตั้งแต่สองพันถึงหนึ่งหมื่นแล้วก็

ถ้ามีประกันนี่ต้องชดใช้ชดเชยค่าซ่อมรถตุ๊ก แน่นอนครับ
แน่นอนครับจากการที่เราสอบสวนเนี่ย
น่าเชื่อว่าทางฝ่ายรถพลิกอัพเนี่ยนะครับ นะครับ
น่าเชื่อนะครับน่าจะมีส่วนที่จะประมาทครับ
ผู้กำกับคะแล้วกรณีที่พี่บุญโฮมบอกว่า
อยากให้คนที่ขับรถมาชน

ทางอาญาเนี่ยจะไม่เอาเรื่องไม่เอาความ ครับ
ตรงนี้นี่คือสามารถทำได้ใช่ไหมคะ?
เรื่องเรื่องทางอาญากับเรื่องค่าเสียหาย

ทางศาลก็จะไม่ลงโทษหรอกครับ นะครับอืมครับ

เนื่องเพราะว่าพี่บุญโฮมเดือดร้อนหนักจริงนะฮะ ใช่ครับ
ครับ ขอบคุณครับ

พันตำรวจเอกพบทรจิตหมั่นก็บอกแล้ว
ว่าคือตอนนี้เห็นแล้วทะเบียน

น่าจะมีการประสานกับศูนย์แท็กซี่

ว่าเอ๊ะเห็นไหมกระบะคันนั้นขับตามไป

เขาได้ทันจดทะเบียนหรือว่าดูทะเบียนไว้หรือเปล่า แต่เชื่อ ใช่

ไล่เอาเนอะถ้าดูพวกกล้องวงจรปิดต่าง

จากกล้องวงจรปิดที่เราได้ประสานมาแล้ว

อย่างที่ผมขออยู่ตรงหน้าคลองถมสองตัว

ผมขอไปสองวันสามวันแล้ว ครับ

ท่านใดที่เห็นในคลิปแบบนี้
ที่เรานำเสนอข่าวสารไปแบบนี้

คันที่เห็นในกล้องวงจรปิดนะฮะรับผิดชอบหน่อยเพราะว่าพี่บุญโฮมก็มีความเดือดร้อน
ต้องดูแลทั้งร่างกายดูแลจิตใจดูแลครอบครัว
แล้วก็รถที่ทำมาหากินเป็นอาชีพอีกนะครับ
เรื่องนี้เดี๋ยวเราตามติดให้ต่อเนื่องสังคมต้องตรวจสอบนะครับ
ครับขอบคุณพี่บุญโฮมด้วยที่มาพูดคุยกันตรงนี้
เราจะไม่ทิ้งแน่นอนครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ
นี่แหละค่ะก็คุณผู้ชมคะเราบอกเบอร์โทรศัพท์
ในการติดต่อทางสนจักรวรรดิเอาไว้นะคะ
ศูนย์ สอง สอง สอง ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สี่ นะคะ สามารถที่จะแจ้งเบาะแสเพิ่มเติมได้ ครับ
รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ของพี่บุญโฮมด้วยนะคะ
ให้ได้ติดต่อกันเพื่อที่จะบอกข้อมูลแล้วก็เบาะแสต่างๆเพิ่ม
หน้าจอเลยนะฮะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด ห้า สอง เก้า หก สี่ หรือว่าโทรเข้ามาที่รายการของเราก็ได้
ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก หก หก หรือว่าใครอยากจะช่วยเหลือพี่บุญโฮมเนี่ยบอกต่อกันได้เลย

เรื่องของการซ่อมรถในรายการของเราตรงนี้นะครับ